เอามาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะไปดูเรื่องความทุกข์ก่อนเลย
อยากให้ตำรวจช่วยสร้างสุขให้คนกลุ่มนี้ด้วยนะคะ

ไม่ได้ร้องเรียนเปล่านะแนบคลิปกล้องวงจรปิดมาด้วย
บ้านเขาเนี่ยถูกขโมยนะคะมาขโมยหลอดไฟหน้าบ้านนะคุณ

ขโมยไปสองดวงแล้วกลับเลย
เอาไปแค่นั้น ไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้น เอาไปทำไม
คือเนี่ยค่ะจริงอยู่นะว่ามูลค่าสิ่งของที่ถูกขโมยไปมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอก
แต่ถามว่าแล้วต่อไปคุณจะมาขโมยอะไรอีก
แล้วประเด็นคือบ้านหลังนี้มีประวัติเมื่อสิบปีก่อนเคยโดนยกเขาหมดไปสองแสนกว่าบาทด้วย

เนี่ยค่ะเห็นชัดเจนเลยนะคนร้ายสูงประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรได้
หมวกกันน็อกเต็มใบขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมา
ไขควงแล้วก็เอามือเนี่ยตบดวงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ไปสองดวง

บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายธัญฑรศรีบุญเกตอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ
และการสื่อสารเขตสามจังหวัดนครปฐมสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย
บ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านสวนแก้วในตำบลลาดใหญ่นะคะ

เจ้าของบ้านก็งงนะว่าเอาแค่นี้เองเหรอ
ต้องการขโมยแค่ไฟสองดวงเนี่ยนะ
แต่ก็แปลกนะก็ยังไม่นิ่งนอนใจว่า
ขโมยไฟไปแล้วต่อไปเนี่ยตั้งใจมาขโมยอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
ก็เลยรีบไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ที่ตำรวจสภเมืองสมุทรสงครามนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อสิบปีก่อนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
บ้านหลังนี้เคยโดนยกเขาเลยกวาดทรัพย์สินไปเนี่ยสองแสนกว่าบาท
ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยอะค่ะ
นายธัญฑรเขาบอกเลยว่าซอยนี้มันมืดมาก
เจ้าของหมู่บ้านเองก็ไม่ยอมยกถนนให้เป็นถนนสาธารณะ
ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างไม่ได้เลยค่ะ
แต่ละบ้านก็ต้องไปติดไฟกันเอาเอง
เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้หน่อยได้ไหม
กลัวว่าจะย่ามใจแล้วก็มาก่อเหตุปีนขึ้นบ้านคนอื่น
อาจจะเกิดเหตุที่มันร้ายแรงกว่านี้หรือเปล่า

คราวหน้าคงจะยกรัวบ้านไปด้วย

นะครับยังไงก็ฝากตำรวจช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยแล้วกันนะครับ